พูดถึงเหตุการณ์ยิงที่สยามภารกรเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่กระทบกับความรู้สึกของคนในประเทศ
แล้วต่างประเทศที่เขาตามข่าวนี้ด้วยนะ
เรื่องนี้นายกเศรษฐามีการสั่งการเลยให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไปจัดการ
เกี่ยวกับการที่เด็กเยาวชนคนทั่วไปเข้าถึงอาวุธปืน
ทีนี้ค่ะผบตรเองก็รับลูกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะตั้งทีมกวาดล้างเว็บขายปืนเถื่อน
รวมถึงคุณอนุทินฝั่งมหาดไทยเองก็ต้องดูแล้วก็รับลูกด้วย
จำกัดการครอบครองอาวุธปืน
บอกยุคผมต้องไม่มีแบบนี้ ใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเราไปติดตามแล้วก็ไปขีดเส้นใต้เน้นๆย้ำๆให้ทำได้จริงกันกับอาจารย์สุภาพ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณขวัญครับคุณบุ๊คครับ ครับ

ที่จริงก็เหมือนที่คุณน้ำแข็งโปรยไปแล้วนั่นแหละ
ว่าเขาว่ายังไงกันบ้างอะไรยังไงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
วลีที่บอกว่าวัวหายแล้วล้อมคอก ก็ยังใช้ได้อยู่
แต่ว่าวัวหายแล้วไม่ทำอะไรเลยผมก็ว่านั่นก็ยิ่งแย่กว่า
ข่าวใหญ่ จากพารากอนที่ว่านี้
ใครที่ได้เห็นภาพ อาวุธปืนเครื่องกระสุน
ที่ตำรวจไปบุกไปตรวจที่ห้องพัก
ของมือยิง เห็นแล้วน่าตกใจครับ
ว่าทำไมเด็กอายุสิบสี่ถึงครอบครองอาวุธปืน
และเครื่องกระสุนได้มากขนาดนั้น
คำตอบก็เพราะว่า มันหาซื้อกันได้ง่าย
ซื้อกันปกติและซื้อผ่านอินเทอร์เน็ต คือออนไลน์
ซึ่งวันนี้เนี่ย ตำรวจก็ไปจับคนที่ขายปืนให้เด็กได้แล้ว
ทีนี้พอมันซื้อขายกันได้ง่าย
ก็มีคำถามตามมาว่าแล้วเราจะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอ
เราไม่คิดจะมีมาตรการป้องกันการซื้อง่ายขายคล่องแบบนี้เหรอ
ฉะนั้นเรื่องนี้มันมีคำตอบ
อันดับแรกเนี่ยคำตอบมาจากนายก
นายกจี้คุมขายปืนสกัดช็อปออนไลน์

ถัดมาฝ่ายมหาดไทยผู้ที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการออกใบอนุญาตซื้อปืน ขายปืนพกปืน
ลองกลับมาที่นายกก่อน
นายกเนี่ยบอกนักข่าวว่าขณะนี้ มีคำถามว่าทำไมถึงหาซื้อได้ง่าย โดยเฉพาะในเด็กและเยาวชน

นายกบอกว่าอันนี้มันเป็นปัญหาหนึ่งซึ่งจะต้องไปพูดคุยกับผบ.ตร.ในกรณีการซื้อทางออนไลน์ จะต้องรัดกุมให้มากยิ่งขึ้น
ในการที่เยาวชนสามารถเข้าถึงการซื้ออาวุธถือเป็นนโยบายที่ดำเนินให้รัดกุมมากยิ่งขึ้น และให้เข้าถึงได้ยากมากขึ้น
อันนี้นายกตอบ ตอบในภาพรวม

แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย มันจะทำให้รัดกุมและเข้าถึงยากมากขึ้นยังไง
โดยเฉพาะ ในโลกออนไลน์ที่ซื้อขายกัน เป็นปกติอยู่ในเวลานี้

กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขารับงานเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนควบคุมอาวุธปืน
การออกใบอนุญาตซื้อปืนออกใบอนุญาตพกปืน
แต่ก่อนงานพวกนี้อยู่กับตำรวจ
ตอนหลังก็มีการโอนย้ายจากตำรวจมาอยู่กับมหาทัย
คุณอนุทินเนี่ยรัฐมนตรีมหาดไทย บอกว่า ปกติอาวุธปืนทุกกระบอกในประเทศไทยจะมีทะเบียนอยู่แล้ว
สามารถสืบย้อนกลับไปว่า เจ้าของเป็นใครมีใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนไหม
ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่ไม่มีใบอนุญาต
เรื่องนี้จะหารือกับอธิบดีกรมการปกครองเพื่อกำหนดนโยบายว่า
ในช่วงที่ตนดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
จะไม่ออกใบอนุญาตพกอาวุธปืนให้กับบุคคลทั่วไป เพราะไม่มีเหตุผลความจำเป็น
ปืนเป็นอาวุธร้ายแรงต้องควบคุมเข้มงวด
รวมไปถึงกระสุนปืนจะต้องไม่ซื้อ ซื้อได้ง่ายแบบนี้
ต้องมีการตั้งกฎที่ชัดเจนเช่นเดียวกับสนามซ้อมยิงปืน
แต่ก็ต้องระมัดระวังคือหมายถึงว่าต้องไปดูเรื่องข้อกฎหมาย
ขณะนี้ เป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงกฎหมาย ในขณะที่ผู้ควบคุม ก็ไม่เคร่งครัดพอ
แล้วไฮไลท์สำคัญผมคิดว่า ช่วงที่ตนเองหมายถึงคุณอนุทิน เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ย
จะไม่ออกใบอนุญาตพกอาวุธปืนให้กับบุคคลทั่วไป เพราะไม่มีเหตุผลและความจำเป็น

จะไม่ออกใบอนุญาตพกปืน คือฟังแล้วก็พออุ่นใจ
แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยจะทำอย่างที่ว่าได้มากน้อยแค่ไหนเพราะ การออกใบอนุญาตซื้อปืนพกปืน
มันก็มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เหมือนกัน พูดง่ายๆว่ามีส่วยจากร้านปืนอยู่เหมือนกัน
ส่วนผบตร พลตำรวจเอกต่อศักดิ์
ท่านบอกว่า เรื่องการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับอาวุธปืนเนี่ย
เราทำกันมาแล้วสถิติอาชญากรรมของอาวุธปืน ในช่วงก่อนหน้านี้สองเดือน
ตำรวจก็มีการปิดล้อมตรวจค้นหลายร้อย ที่หมายจับผู้ต้องหาได้ สองพัน กว่าคดี
ได้ปืนกว่าเก้าร้อยกระบอก
ซึ่งในช่วงที่ตนดูแลงานปราบปรามยืนยันว่ามีการดำเนินการจับอย่างจริงจัง
ไม่ใช่เมคเรื่องขึ้นมา
แต่สถิติที่เห็นว่าที่เป็นนักเรียนมักจะนำมาใช้ในการทะเลาะวิวาท
มักจะเป็นปืนแบล็งกัน
โดยทางสำนักงานพิสูจน์หลักฐานได้ส่งรายละเอียดมาให้
แต่การใช้ปืนแบล็งกันไม่มีกฎหมายที่จะไปบังคับ

แต่คนซื้อไม่ต้องมีใบอนุญาต
นี่คือช่องว่างทางกฎหมาย
จากนั้นจะนำไปดัดแปลงเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุ

เพราะว่ามันมีช่องว่างทางกฎหมาย
อ่าแล้วจะทำยังไง ผบตรบอกว่าในขั้นแรกเนี่ย
ตนได้สั่งการไปที่กองบัญชาการสอท ให้เจาะเว็บไซต์ของกลุ่มพวกนี้ให้ได้
ในขณะที่ประเด็น ข้อกฎหมายก็ได้ประสานกับกระทรวงมหาดไทย
ทำให้ปืนแบล็งกันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถซื้อขายกันได้
ให้ตีว่าเป็นอาวุธ ยกระดับข้อกฎหมายขึ้นไปเลยเพราะการนำเข้ามาแบบสิ่งเทียมอาวุธ
ทำให้สิ่งของเหล่านี้หลุดมาในท้องตลาด เราจะไม่แค่ดำเนินการจับกุม
แต่จะเป็นการยกระดับข้อกฎหมาย นี่ มันก็สอดคล้องกับข้อเสนอ
ของคุณหมอยงยุทธวงศ์พิรมสาร ที่ปรึกษากรมสุขภาพจิต
คุณหมอยงยุทธบอกว่า อยากจะเสนอแนวแก้ไขดังนี้
หนึ่ง พรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง
และสิ่งเทียมอาวุธปืน ซึ่งใช้กันมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
และกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องควรจะต้องสะสางอย่างจริงจัง
เพราะว่าใช้กันมานาน รัฐบาลและรัฐสภาเป็นนกลไกสำคัญในการแก้ไข
ไม่ใช่เน้นการตรวจนับถือครองที่พบว่ามีถึงสิบสองล้านกระบอก
นี่เป็นข้อเสนอนะ ให้สังคายนาพรบอาวุธปืน
สอง บริการสุขภาพจิตที่ครอบคลุมทั่วประเทศ
จะต้องได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองปัญหาสุขภาพจิตที่มากขึ้น
และมักไปนำไปสู่ความรุนแรง ข้อสาม
หน่วยงานที่ผู้ถืออาวุธ ก็ต้องจัดการเชิงระบบในการดูแลบุคลากร
ไม่ใช่แค่เข้มงวด การอนุมัติครอบครองอาวุธปืนใหม่
ซึ่งแก้ไขอะไรไม่ได้มาก นี่ ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่านี่คือหลายส่วน
ที่เสนอแนวทางถึงการป้องกัน ว่าจะต้องทำยังไง
ปัญหามีข้อเดียวเท่านั้นแหละ จะทำกันจริงไหม
จะทำกันวูบวาบชั่วครั้งชั่วคราวเป็นไฟไหม้ฟางตอนเกิดเหตุใหม่ๆ
แล้วหลังจากนั้นลานก็หย่อน ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิม
นี่ บ้านเรามันมีปัญหาตรงนี้ บ้านเรามีปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
บ้านเรามีปัญหาเรื่องข้าราชการทำงาน ให้ต่อเนื่อง ไม่เป็น
เด็ดขาดอย่างต่อเนื่องคงเส้นคงวา ไม่เป็น
แล้วพอเดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อนช่วงที่ลานหย่อนมันก็เกิดปัญหา
ฉะนั้นสิ่งที่ นายกจะต้องกำชับกำชา
หรือมอบให้ใครกำชับกำชาก็คือว่า ขอให้ทำให้ได้อย่างที่พูด
แล้วการไปแก้กฎหมายพรบอาวุธปืนที่ใช้กันมาตั้งกี่ปีแล้วล่ะ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
โลกมันเปลี่ยน การค้าขายอาวุธปืนมันเปลี่ยน
อะไรต่ออะไรเปลี่ยนไปเยอะแต่เรายังใช้กฎหมายที่ออกมาเมื่อ
เจ็ดสิบหก ปีเอามาใช้อยู่ อันนี้ก็น่าติดตามครับว่า
สุดท้าย หลังจากมีมาตรการมาแล้ว
สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ